มาดูความคืบหน้ากันหน่อยคดีพระยิงโยมที่พิศนุโลก
ตอนนี้ก็เป็นอดีตพระไปแล้วแน่นอนฆ่าคนตายอะนะคะ
อดีตพระที่เป็นคนก่อเหตุเนี่ยเขาบอกว่าเอาจริงจริงนะ
สาเหตุที่ก่อเหตุเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าถูกไล่ออกจากสำนักสงฆ์นะ
มันมีประเด็นที่เขาเก็บกฎมานานเคยถูกขู่ฆ่าด้วยอะไรด้วย
แต่ทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตเขาบอกว่าโอ้โหแต่ผู้เสียชีวิตคนนี้
เขาไปช่วยงานที่สำนักปฏิบัติธรรมตลอดเลยนะ
ไปช่วยงานตลอดเป็นคนดีช่วยสร้างสำนักด้วยอะไรด้วย

วันนี้ตำรวจสพไซย้อยจังหวัดพิศนุโลก
สอบปากคำนายสิทธิกรยางเครืออายุสี่สิบเอ็ดปี
หรือครูบาเกมอดีตพระเจ้าสำนักปฏิบัติธรรมสุเทวดีราชธานี
อยู่ในพื้นที่อำเภอเนินมะปรางอะนะคะ
อดีตพระคนนี้เนี่ยที่ชื่อว่านายสิทธิกรคนนี้
เอาปืนลูกซองยิงนายพดุงทองบ่ออายุหกสิบเจ็ดเสียชีวิตที่สวนมะม่วง
เขาก็รับสารภาพตลอดข้อกล่าวหานะคะ
ก็อ้างว่ามีปัญหากับผู้เสียชีวิตมานาน
โอ้โหมีปัญหากันมาเกือบสองปี
ไม่ใช่แค่เรื่องถูกไล่ออกจากสำนักปฏิบัติธรรม
เคยถูกผู้เสียชีวิตขู่ฆ่าบางวันเห็นพกปืนมาด้วย
เขารู้สึกเก็บกฎคือเขาไม่ใช่คนที่นี่

เรื่องแค่นี้ที่เขาแบบอยู่คนเดียวในพื้นที่ตรงนี้เขาก็กลัวอยู่แล้ว
แต่วันเกิดเหตุนายพดุงมาตะโกนไล่อีก

สิ่งที่ทำลงไปก็ขอโทษญาติของผู้เสียชีวิตด้วย
ส่วนฝั่งครอบครัวของทางผู้เสียชีวิตนะคะเขายังอยู่ในอารมณ์โกรธแค้นนะคะ
เขาบอกเลยว่าไม่ต้องมาขอขมาเลยนะ
ลูกสาวบอกว่าที่ข่าวบางสำนัก
ลงว่าพ่อถูกยิงที่สำนักปฏิบัติธรรม
ไม่ใช่นะคะพ่อถูกยิงเสียชีวิตที่สวนมะม่วงของตัวเองนะคะ
หมายความว่าพระบุกมายิงถึงที่อะค่ะ ส่วนภรรยาก็ตัดพ้อบอกว่าสามีไปช่วยพระสร้างสำนักปฏิบัติธรรมด้วยซ้ำ
ตั้งแต่ตอนย้ายมาอยู่ใหม่ทำแบบนี้ได้ลงคอได้ยังไง
ข่าวลงว่า พ่อไปตายที่สำนักสงฆ์ไม่ใช่ ที่ตรงนั้นคือที่สวนของเรา
เขาบุกลุกของเราแล้วมายิงจ่อ ในขณะที่จ่อด้านนี้อาจจะเล็กแต่ด้านเนี้ย
ใหญ่มาก โบออกมา ตรงตรงนี้ไม่มีนะ ออกไปหมดเลย
ยิงนะพี่มันเป็นไปไม่ได้ว่าไปตายใน
หมาที่วัดน่ะมันไปกินไก่แล้วทีนี้คนคนตายนี่ก็บอกว่าเออ จำนวนหกสิบตัว แล้วทีนี้ก็ บอกเจ้าของวัดน่ะมันออกมา จำนวนกี่ตัวแม่
ออกมาแล้วก็เลยบอกว่าแกก็เลยบอกว่าดูหมาดีดีนะอย่าให้มันออกมาตาม มันตามออกมาแล้วมันก็กัดกัดกัดกัดเลย

แล้วก็ไปแล้วทีนี้มันก็โทรมาอีกไอ้หัวโล้นเนี่ยมันโทรมาบอกว่ามึงจะเอายังไงกับกู
มึงมีปัญหาอะไรกับกูถ้ามึงมีปัญหามึงเข้ามาที่
วัด เนี่ย มันเป็นพระหรือมันเป็นอะไร อยากจะรู้เนี่ย
ปฏิบัติธรรมใหม่ๆเนี่ยลุงดำก็ยังไปช่วยสร้าง
ใช่ไหม มาขอไม้เขาเนี่ยไม้ยางต้นนึงไปทำที่
วัดอะ เขาให้ เราก็ไปสร้างวัดเนอะเราก็ไปช่วยกัน บอก
คุณผู้ชมคะด้านภรรยาค่ะนางอรไทยคำสูงอายุหกสิบ
เขาก็เล่าให้ฟังเรื่องทะเลาะกันเนี่ยมันเริ่มมาจากสุนัขในวัด
มาไล่กัดไก่ของสามี คือมันไม่ใช่น้อย
ไก่ตายไปหกสิบกว่าตัวครับสามีก็เลยบอกพระว่าดูหมาให้ดีดีหน่อย

ตอนแรกจะชดใช้ค่าไก่แค่พันเดียวเธอก็ไม่ยอม
สุดท้ายจ่ายมาสองพันเรื่องไก่มันก็จบไป

มันมีเรื่องคาใจกันมาตั้งแต่สมัยก่อนตอนสร้างสำนัก
สามีเนี่ยให้ต้นยางไปช่วยสร้าง
คนในครอบครัวก็ไปช่วยกันค่าแรงไม่เอาสักบาทเลย
อดีตพระสิทธิกรชอบอ้างว่าสามีเนี่ยไปแอบตัดต้นศักดิ์ในสำนักปฏิบัติธรรม
ภรรยายืนยันว่าไม่จริงนะคะ ไม่จริงเลย
คือจะมีที่ไปตัดต้นศักดิ์เนี่ยก็คือตัดเพื่อเอาไปทำที่ของสำนักปฏิบัติธรรมนั่นแหละ
ก็คือทำให้สำนักปฏิบัติธรรมไม่ได้ตัดแล้วเอามาใช้เป็นของตัวเอง
วันนี้ทีมข่าวก็คุยกับนางสุเทวดีราชธานีอายุห้าสิบสอง
เป็นคนที่ยกที่ดินผืนนี้ให้อดีตพระสิทธิกรนะคะ
เป็นสวนป่าศักดิ์ยี่สิบเจ็ดไร่เป็นมรดกของครอบครัว
อบให้เพราะศรัทธาอยากให้สร้างสำนักปฏิบัติธรรม
เธอบอกว่าวันเกิดเหตุเธออยู่ด้วยนะ
เห็นเหตุการณ์ตอนตะโกนด่ากันด้วยนะเดี๋ยวให้เธอเล่าให้ฟังค่ะ

กำลังจะฉันข้าวเลยถวาย ให้พรอะไรเรียบร้อยแล้ว

มายืนจังกล้าเหมือนหาเรื่องอะประมาณนี้แหละตรงหน้าศิวลีนั่นแหละ
มึงจะเอายังไงมึงก็เข้ามาเข้ามาเลยอะไรประมาณอย่างนี้แหละ
ครูบาเลยพูดอย่างนี้
ก็เลยไม่นั่นมันก็เลยมันเดินกลับไปครูบาบอก
มันไม่จบกันสักทีมันอะไรกันนักหนาอะไรประมาณนี้
มันก็โมโหมันก็วิ่งเอาหยิบปืนแล้ววิ่งใส่มันเลย
เธอก็พูดถึงเรื่องสุนัขกัดไก่อะค่ะที่บอกว่าตายหกสิบกว่าตัวค่ะ

ข้อมูลอีกมุมนะเธอบอกมันไม่จริง
เพราะสุนัขไปกัดไก่ไม่กี่ตัวก็ชดใช้ไปสองพันเรียบร้อย
ส่วนเรื่องตัดต้นศักดิ์ ผู้ตายแอบไปตัดต้นศักดิ์จริง
ก่อนที่จะมาตั้งสำนักปฏิบัติธรรมเนี่ยแอบไปตัดตั้งแต่ครั้งนู้นแล้ว
ทิ้งท้ายเอาไว้ว่าก็เอาอย่างนี้ก็แล้วกันขอคิดแบบนี้นะ
ก็คงจะมีกรรมกันมาแต่ชาติปางก่อนละมั้งก็เลยเกิดเรื่องราวแบบนี้

ล่าสุดครอบครัวก็รับศพนายพดุงมาทำพิธีที่บ้านนะคะ
สวดพระอภิษฐรรมสองคืน ฌาปนกิจพฤหัสบดีนี้